ส่วนอันนี้ไฟไหม้ย่าย่าแบบต้นย่าวัชพืชนั่นแหละ
แล้วพื้นที่ตรงนั้นมันกว้างมากสิบไร่ค่ะคุณผู้ชม
แถวนั้นมีบ้านเรือนชาวบ้านอยู่ด้วยกลัวเหมือนกันนะว่ามันจะลามไปที่บ้านคนค่ะ
แทบไม่เห็นเลยนะคะทุกคนตอนนี้ลุกแรงมาก
เป็นบ้านคนนะคะทุกคนเป็นบ้านคนนะคะ เป็นโครงการนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหไฟที่มันลุกไหม้ตรงย่าพื้นที่กว้างแบบนี้เนี่ยนะคะ

เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเนี่ยนะคะผู้ใหญ่บ้านที่หมู่สิบห้าตำบลพระแท่นที่ท่ามะกาของกาญจนบุรี

ไฟไหม้มาดูหน่อยเนี่ยไอ้ที่ที่ว่างของหมู่บ้านนี่แหละ
ผู้ใหญ่รีบประสานขอรถน้ำเลยค่ะมาจากปภแล้วก็มาช่วยระงับเหตุนะคะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันกว้างเป็นสิบไร่เลยมีพวกต้นย่าวัชพืชต่างมันขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก
ทีนี้คนก็เลยกังวลไงว่ามันลามเยอะขนาดนี้มองไปนู่น
ก็เลยกลัวไงว่าบ้านชาวบ้านก็อยู่แถวนั้นถ้าเกิดว่าไฟมันลามเร็ว
พวกย่าแห้งจะทำยังไงชาวบ้านเขาต้องช่วยกันค่ะ
วางหัวฉีดน้ำสกัดไม่ให้ไฟมันลาม

อยู่เป็นชั่วโมงถึงสามารถดับไฟได้
บ้านชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครได้รับความเสียหาย
แต่สิ่งที่ตามมาไฟมันลุกท่วมขนาดนี้

หลังจากนี้ล่ะสูดอากาศเข้าไป
จะเป็นยังไงบ้างนะพวกฝุ่นเขม่าวควันต่างเศษขี้เท่าต่าง

ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ปัญญาบอกแบบนี้
ชุมชนเราเนี่ยผู้ใหญ่รู้ปัญหาเลย

แล้วพอหน้าแรงทีนะมันก็จะมีปัญหาไฟไหม้ย่า

พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่รกร้างไงคุณ

เพราะว่าชาวบ้านไม่ได้ไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ไง
อืมน่ากลัวมากนะคะใกล้บ้านนิดเดียว